เอามาดูเรื่องของความลี้ลับกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าที่วัดราชมันหรือวัดสี่ร้อยร้าง
ในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เคยเป็นวัดแต่ตอนนี้เป็นวัดร้าง
ชาวบ้านชาวช่องโดยเฉพาะคนแก่
เขาบอกว่าช่วงกลางคืนจะเห็นลักษณะคนคล้ายทหาร

ร่างกายกำยำเดินเพ่นพ่านจุดตรงนี้
เห็นกันเยอะเลยและเขายืนยันว่าสงสัยนะ
น่าจะเป็นทหารกองทัพสมัยกรุงศรีอยุธยานู้นเนี่ยนะคะ
จุดนี้ค่ะชื่อว่าวัดสี่ร้อยร้างนะคะ
ในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
พอไปถึงเนี่ยหลังจากที่นักข่าวได้ฟังเขาก็ไปถึงเนี่ย
ไปดูมีสาราตั้งพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานด้วย

จุดนี้มีต้นมะขามศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าหนึ่งร้อยปีสองต้น
และชาวบ้านเขาก็ลือกันว่า
ต้นมะขามมีนางไม้สิงสถิตอยู่ด้วย
ก็ไม่มีใครกล้าไปตัดไปโค้นเนี่ยนะคะ
ถามคุณตาซึ่งบ้านอยู่แถววัดนี่นะคะ
ชื่อคุณตาจำนงถนอมสินอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
คุณตาเล่าว่ามีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมา
วัดแห่งนี้เวลากลางคืนจะมีทหารนักรบโบราณ
ออกมาเดินผ่านไปผ่านมา
ผู้เท่าผู้แก่เคยเห็นกันมาหลายคนแล้ว
นอกจากนี้คุณตาจำนงยังบอกอีกว่า
มีชาวบ้านใกล้เคียงอีกหลายคนเคยเห็นเหมือนกันเลย
ก็คือลักษณะทหารเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะคะ
คาดกันว่าน่าจะเป็นวิญญาณของนักรบขุนรองประหลัดชู
รวมถึงทหารประมาณสี่ร้อยนายที่ไปออกรบ
ในช่วงศึกบางรจันทร์กับทหารพม่า
โดยทหารหารสี่ร้อยนายและขุนรองประหลัดชู
เสียชีวิตลงจากสงครามในครั้งนั้นนะคะ
ที่อ่าวว่าขาวจังหวัดประจวบคีริขัน
ต่อมาเอากระดูกกลับมาที่วัดแห่งนี้
และจากนั้นก็ย้ายกระดูกทั้งหมด
มาที่วัดสี่ร้อยในตำบลสี่ร้อยแทน
พร้อมกับสร้างเจดีเอาไว้ด้วย
ให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาจุดนี้นะคะ

นายทวีไตรยฐาอายุหกสิบเจ็ดปี
กรรมการวัดสี่ร้อยเล่าว่า
ครอบครัวเคยประสบเหตุลูกเขยเป็นนายทหาร
เกิดอาการประหลาดมีแสงสีแดงที่ดวงตา
แล้วบอกว่าชื่อเพชรเป็นทหารเอกของขุนรองประหลัดชู
ต้องการผลไม้สีเขียวห้าอย่าง
ทำการบูชารองขุนรองประหลัดชู
พอเอาเครื่องเส้นไหว้มาไหว้รูปปั้นขุนรองประหลัดชูแล้ว
หายไปเลยค่ะแสงสีแดงแสงสีแดงก็หายไป
อาการต่างหายไปเลยกลับมาเป็นปกติ
ที่ผ่านมาชาวบ้านค่ะมากราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบกันนะคะประสบความสำเร็จเหมือนกัน

แต่ว่าชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อและความศรัทธานะคะ
มากราบไหว้เป็นประจำเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี
เหล่าทหารกล้าที่มีต่อแผ่นดินค่ะ